เนื่องจากมรสุมบริเวณทะเลแปซิฟิก
ดูดนำความชื้นจากประเทศไทยออกไป

เราพบว่าฝนจะตกหนักในบริเวณภาคเหนือนะคะ
ภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณด้านรับลมนะคะก็คือภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ
เนื่องจากยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ร่องมรสุมฝนก็ยังพัดปกคลุมนะคะบริเวณทางตอนบนของประเทศ
ในขณะที่ทะเลยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันที่คลื่นมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ถ้าเกิดมีฝนตกคุณผู้ชมคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่วันนี้ค่ะ
แต่เป็นในช่วงหลังวันแม่ก็คือวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
เพราะว่าเราคาดกันว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนตกสะสมในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูโขลงช้างยูนานขวัญใจชาวเน็ตค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้โขลงช้างพวกนี้นะคะได้เข้าไปกัดกินนะคะ
ผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
แต่หลังจากนี้ค่ะโขลงช้างได้เดินทางลงใต้ค่ะคุณผู้ชม

ทางการจีนก็ได้อบพยพประชาชนกว่า สองแสน คนค่ะ
เพื่อให้ของช้างได้เดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ